มาถึงข่าวนี้ครับ ผักสวนครัวกลางถนนรั้วกินได้หรือเปล่าไม่รู้
แต่อยู่กลางถนนคราวนี้ รองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ลงมือเองแหละครับ
ตัดต้นกระถิ่นนะมีกระถินด้วยมีตะไคร้ด้วยนะครับออกจากเกาะกลางถนนห้วยแก้ว
หลังจากชาวเน็ตแห่แชร์ภาพแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะเสียภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวนะ
ภาพของต้นกระถิ่นเอ่ยต้นตะไคร้นะครับที่ขึ้นสูงอยู่บนเกาะกลางถนนห้วยแก้ว
ใกล้สี่แยกรินคำนะครับเขตเทศบาลนครเชียงใหม่
คือเขาไม่พอใจกันนะชาวบ้านเยอะเลยบอกว่ามันรกนะครับ
แล้วก็ดูเหมือนเป็นพื้นที่สวนครัวไปแล้ว
มีคนถ่ายภาพไปโพสต์ลงสื่อออนไลน์นะครับ
แล้วก็แชร์แชร์ต่อกันไป

นายนัทชูเดชวิริยดิรกธรรม
ท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่
ลงไปตัดต้นกระถิ่นต้นตะไคร้ด้วยตัวเอง

แจ้งผู้รับเหมาไปแล้วแต่รอไม่ไหวแล้ว

เดี๋ยวจะเสียภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยว
จึงต้องลงมาตัดต้นไม้ด้วยตัวเอง
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวผู้รับเหมามาเก็บงานต่อไปนะ

นายนัทชูเดชยังบอกอีกว่าถนนเส้นนี้เนี่ย
อยู่ระหว่างตัดแต่งต้นไม้บนเกาะกลางถนนครับ
ซึ่งผู้รับเหมาเนี่ยก็ดำเนินการมาก่อนหน้านี้ สองสาม วันแล้วล่ะ
แต่อาจจะมาไม่ถึงจุดนี้เพราะว่าถนนห้วยแก้วมันยาวนะ
ถนนมันยาวมีปริมาณรถหนาแน่นด้วย
คนงานจึงต้องเข้าปฏิบัติงานในช่วงที่การจราจรเบาบางครับ
ประกอบกับช่วงนี้ฝนตกไง ฝนตกหญ้าเอ่ยต้นไม้อะไรเอ่ยมันงอกเร็วมันโตเร็วอะ
แต่ทั้งหมดนี้คาดว่าอีก สองสาม วันเท่านั้นแหละเดี๋ยวเสร็จ
กำชับและผู้รับเหมานะฮะเร่งเลยนะครับลกหูลกตาชาวบ้านเขา
นายนัทชูเดชขอบคุณชาวเชียงใหม่นะครับที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ดูแลบ้านเมืองและถ้าพบเห็นความไม่เรียบร้อย
อยากจะให้ปรับภูมิทัศน์ตรงไหนบอกนะครับ
แจ้งมาที่เทศบาลก็ได้เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ไปแก้ไขให้ทันทีเลยนะครับ